ส่วนใครที่เดินทางกลับบ้านมาเรียบร้อยแล้วหรือว่ากำลังจะเดินทางกลับมาเนี่ยนะคะ
แล้วอยากจะแวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับมาหน่อย
ที่จังหวัดเชียงใหม่เขามีของฝากขึ้นชื่ออยู่อย่างหนึ่ง
ที่รับรองเลยว่าคนได้รับแล้วจะต้องถูกอกถูกใจแซ่บเด็ดดวงแน่นอนค่ะ
ไปดูกันของฝากที่ว่านั้นก็คือขี้ปลาช่อนจ่อมค่ะ
เอาอะไรมาฝากนะ โอ้โห ขี้ปลาช่อนจ่อมค่ะ ทานได้
มันทานได้จริงนะคะใครที่ไปแถวเชียงใหม่นะคะ
ถ้าอยากซื้อวัตถุดิบชั้นดีมาฝากติดไม้ติดมือเนี่ยนะ
แวะไปหาซื้อปลาแม่น้ำปิงที่ชาวบ้านเขาแปรรูปขายกันเยอะแยะมากมายเต็มตลาดเลยเนี่ยค่ะ
เป็นปลาที่แปรรูปแล้วเป็นปลาแดดเดียวอะไรประมาณนี้
ก็จะเก็บรักษากันเอาไว้ได้นานนะคะ
แต่ที่เด็ดที่สุดก็คือที่ดิฉันบอกไปขี้ปลาช่อนจอม

คือมันเป็นส่วนของไส้พุงแล้วก็ขี้ปลาที่เวลาเราทำปลาเนี่ย
เราจะต้องคว้านออก คุณนึกออกไหม อ๋ อ
แล้วก็นำพวกอวัยวะต่างของเขาเหล่านี้
ซึ่งแต่ละพื้นที่เขาก็จะมีสูตรหมักที่มันไม่เหมือนกัน
และขี้ปลาช่อนจ่อมปัจจุบันนี้หาคนทานกันยากมากเลย
แต่ว่าเขาขนานนามกันว่ามันคือวัตถุดิบชั้นเลิศ

สามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายชนิดเลย
แต่ว่าที่เขานิยมทำกันมากที่สุดก็คือ
ประเภทยำคั่วหรือว่าจะผัดใส่ไข่ก็ได้เหมือนกัน
หรือใครที่ชอบทานรสจัดหน่อย
ก็อาจจะทำเป็นน้ำพริกสด
แก้มกับพริกสดแล้วก็ผักนะคะ
แล้วก็มีเครื่องเคลียงอะไรประมาณนี้
ก็แล้วแต่คนที่ชอบความจัดจ้านของรสชาติ

คือดิฉันเคยทานแต่กุ้งจ่อม
แต่ว่าขี้ปลาช่อนจ่อมเนี่ยไม่เคยทาน
แต่คาดว่ารสชาติน่าจะออกมาในลักษณะคล้ายกัน
ก็คือผ่านเครื่องหมักมาแล้ว
ก็จะเปรี้ยวเค็มหน่อยนะคะ

หรือว่าไปหาซื้อเป็นของฝากจากเชียงใหม่
ก็ไปที่ตลาดประตูระบายน้ำวังปาน
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งเป็นอีกแหล่งหนึ่งของการขายตลาด
ขายปลาสดปลาตากแห้ง
ผลิตภัณฑ์จากปลาหายากหลากหลายชนิดก็มีที่นี่ค่ะ

ถึงเวลาต้องเดินทางกลับบ้านแล้วเนี่ย
ก็อย่าลืมนะของฟงของฝาก
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีของฝากติดมือ
เดี๋ยวเข้าบ้านไม่ได้คุณแม่ไม่ให้เข้าบ้านนะ